ทราบข่าวว่าลูกชายไปจะเป็นคุณหมอแล้วเหรอคะแต่งอ่ะแฟนพี่แจ๊กกะรีนอ่ะ
เลี้ยงต้อยลูก ป้าเป็งน่าสงสารค่ะพูดเลยตรงนี้
เป็นหมอที่ไม่มีใครในบ้านคืออยากให้สอบเลยค่ะ ไปไงมาไงปะแปงลูกชายแบบ
คุณแม่ก็ไม่อยากให้สอบ คุณพ่อเขาก็ไม่อยากให้สอบ
คุณครูที่ติวเขาอยู่ก็ไม่อยากให้เขาสอบอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าเราอะมองว่าเด็กอะเหมือนกับ
น่าจะใช้ชีวิตแบบอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการเป็นหมอเนี่ย
คุณแจ๊กกะรีนค่ะ มันต้องทุ่มเท มันจะต้องเหนื่อยมากเลยนะ ทุ่มเทนะ
คือเห็นเห็นหมอแบบเดินสวยๆหล่อๆอย่างเงี้ยจริงๆตอนเรียนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ
คือมันลำบากมากเราก็รู้สึกว่า คือชีวิตอะ มันมัน เป็นห่วงลูกนะเออ
ใช่ทีนี้นางก็ยังต่อสู้ที่จะสอบทุกคนก็อะอยากสอบก็สอบไป อยากให้ลูกแบบใช้ชีวิต
น่าสงสารไหม ได้ถามแปงไหมคะว่าอยากเป็นคุณหมอเกี่ยวทางไหนศัลยกรรมไหมคะ
น่าจะเป็นเรื่องจิตเวชมากกว่า จริงจริง จริงจริงปะเนี่ย จริงใช่ไหมคะ
นางคงเห็นแม่บอกว่าไปพาไปบ้างไปเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางก็คงคิดว่า
การเป็นหมอจิตเวชนี่น่าจะได้มารักษาแม่ตัวเองตอนแก่ เอาละแล้วแล้วมันจะสรุปตอนไหนว่า
เออสุดท้ายแล้วปาแปงได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนี้ปัญหาของเขาอย่างหนึ่ง
ก็คือที่ที่เขาจะสอบหมอเนี่ยมันมีจำกัด

ใช่เพราะเขาอ่านไทยไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็
เขาก็เลยจะเหลือไม่กี่มหาลัย
ซึ่งก็น่าจะปลายปีนี้น่าจะสอบนะคะ

ครูก็โทรมาผมนะลุ้นให้ไม่ได้ไม่ได้

ทุกคนก็อยากจะให้น้องอยู่เรียนใกล้บ้าน
เพราะว่าจุฬากับบ้านคือใกล้กันอะไรอย่างนี้ค่ะ

สงสารไหม ลับหลังคือทุกคนไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ลุ้นให้ไม่ได้ เออ อันนี้

น้องอยู่กับเอ่อคุณคุณพ่อคุณแม่หนุกค่ะ
ใช่ค่ะ ย้ายย้ายไปย้ายมาปะแปง
ตอนนี้ย้ายมาอยู่กับคุณตาคุณยายเรียบร้อยแล้ว
ส่วนปิโป้ก็กลับมาอยู่กับแม่เรียบร้อยแล้ว
ไม่ร้องไห้แล้วไม่คิดถึงลูกแล้ว
ไม่ร้องไห้แล้วไม่คิดถึงแล้ว

ใช่ค่ะปิโป้ก็กลับมาขี้อ้อนกว่าเดิม
ก็เหมือนแบบว่าน่าจะห่างแม่ไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอกลับมาเขาก็แบบว่าขี้อ้อนขึ้น

คงจะแบบว่าการใช้ชีวิตพออยู่กับแม่มันก็อีกแบบนึง

แล้วก็อาจจะแบบว่าคือเด็กอะค่ะพอเขาไม่ได้อยู่กับพ่อเลยเนาะค่ะ
เหมือนกับส่วนหนึ่งเขาก็คงอยากจะได้มีชีวิตได้ใช้ชีวิตอยู่กับพ่อ
พอไปใช้ชีวิตอยู่กับพ่อได้ปีกว่าเขาก็คงจะรู้สึกคิดถึงแม่

แฮปปี้แล้วคุณนุ๊กสุขภาพแข็งแรง

ใช่ค่ะก็เริ่มที่จะแบบว่ากลับมาทานอาหารดูแลตัวเองออกกำลังกาย
แล้วก็คุณหมอก็ลดยาลดปริมาณยา
เพราะว่าค่าเลือดก็ดูใช้ได้เลย

ยาเนี่ยมันจะทำให้เราผอมด้วยอะค่ะ
มันก็เหมือนพอลดปริมาณยาแล้วก็ ดู อ้วนขึ้นทานได้ ด้วย

ตอนนี้เหรอคะก็มีนี่เลยค่ะสร้อยนาคีนะคะ
ที่กำลังจะถ่ายกำลังถ่ายอยู่ค่ะค่ะ

โลกทั้งใบให้นายคนเดียวใช่ไหมคะ

นักข่าวยุคเก้าสิบนะคะไปเล่นไป
ร้องอะได้แต่ข้อเข่าเนี่ยไม่รู้ยังไงนะคะ

เฉพาะศิลปินเนี่ยรวมกันก็หกร้อยกว่า ปีแล้วนะคะ

นะคะ หกร้อยกว่าค่ะ เรียกว่าครึ่งค่อนพันปีเลย
ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่ารถพยาบาลอะไรอย่างนี้จะต้องลายล้อมแล้วค่ะ

ก็ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ
ก็อย่าลืมไปเจอกันนะคะที่คอนเสิร์ต
แล้วก็สำหรับใครที่พลาดนะคะ